ท่านผู้ชมครับตามหาเจ้าโทนกันหน่อยฮะเจ้าโทนเป็นแมวตัวผู้อายุสามปีนะครับ
มันอยู่ที่วัดใหม่โคกมรุมที่จังหวัดอ่างทอง วัดแห่งนี้ต้นตะเคียนเยอะ ค่ะ
นะเพราะว่าเวลาใครเจอต้นตะเคียนถูกอยู่ที่ไหน
อยู่ในแม่น้ำอยู่ทิ้งตรงไหนเนี่ยเขาจะอันเชิญมาที่วัดอืม
แล้วตัวนี้คือเจ้าโทน เจ้าโทน เป็นแมวตัวผู้อายุสามขวบ ค่ะ ก่อนจะหายไป
มันจะอยู่แถวโพรงต้นตะเคียนที่เขานำมาไว้ที่วัดมาบูชาเนี่ยฮะ เนี่ยโพรงเนี่ยมันจะอยู่
เจ้าโทนเนี่ยเวลาใกล้วันลอตเตอรี่ออกนะ ชาวบ้านเขามักจะว่าโอ้โห ค่ะ
เจ้าโทนี่เป็นแมวนำโชค ถ้าไปยืนอยู่บนแผงลอตเตอรี่แผงไหน
คนก็จะไปซื้อลอตเตอรี่แผงนั้นค่ะจะขายดีเลยค่ะ แล้วถูกลอตเตอรี่กันบ่อยด้วย
ใช่ค่ะ แต่วันนี้ยุ่งแล้วฮะเพราะเจ้าโทนมันหายไปฮะ อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสี่กันยายน ค่ะใกล้แล้วค่ะ
นี่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มานี่ยิ่งยุ่งไปกันใหญ่เลย
นี่ฮะมันหายไปแล้วครับทุกผู้ชมครับนี่คือภาพของวันนี้แล้วนะฮะ
ไม่อยู่แล้วฮะโอ้โหชาวโบ้งชาวบ้านกลุ้มอกกลุ้มใจ ค่ะ
นี่ปกติมันต้องอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่กับต้นตะเคียนของ แม่สร้อยสุวรรณ
นี่มันหายไปสามวันแล้วนะครับชาวบ้านตามหากันจ้าละวันเลยนะฮะ
นี่ฮะคือทางเจ้าโทนเนี่ยที่ชาวบ้านบอกเนี่ยเป็นแมวไทยนะครับ
ตัวผู้นะสีขาวดำอายุประมาณสามปี
มันจะอยู่ในโพรงต้นตะเคียนของแม่สร้อยสุวรรณตอนที่กรรมการวัดไปอัญเชิญมาจากบ่อทราย
ที่อำเภอสามชุกสุพรรณบุรีมาอยู่ที่วัดใหม่โคกมรุมที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย
มันก็มาด้วยเพราะว่าตอนนั้นเจอมันอยู่ในโพรงของแม่ตะเคียนนี่แหละนะครับ
โทนอยู่ที่วัดที่นี่สองปีกว่าแล้วนะครับแต่ตอนนี้หายไปสามวันแล้วนะครับ
หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะปกติมันก็จะชอบไปอยู่ตามแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
ค่ะนะฮะนี่ฮะเห็นไหมนี่เป็นภาพเมื่อสามวันก่อนนู้นนะฮะ
ก่อนหน้านี้นะครับ ค่ะนี่อยู่บนแผงไหนเนี่ยลอตเตอรี่เกือบหมดเกลี้ยงเลยนะ
โอ้โหแล้วชาวโบ้งชาวบ้านมาก็ชอบให้มันแบบไป เกาชี้แกะ
เนี่ยนะครับ เป็นแมวที่เชื่องฮะเป็นมิตรกับผู้คนคลุกคลีอยู่กับกรรมการวัด ซื้อเลขไหนดี
เป็นขวัญใจของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะครับผู้ที่เดินทางมาที่วัดนะครับ
จะชอบให้มันเนี่ยไปอยู่บนแผงสลากใช้เท้าเหยียบไปที่ใบไหนก็ซื้อใบนั้นแล้วมักจะโชคดีด้วยนะฮะ ค่ะ มีคนมาที่ที่วัดใช่ไหมก็จะมาหาตาโทนหาตาโทน เพราะโทนอาจจะให้เลขที่วัดถูกบ่อยแล้วถ้าเกิดนั่นเขาก็จะชอบมานอนเนี่ยนอนในโพรงเนี้ยโพรงแม่แล้ว
ทีนี้หายไปสามวันแล้วก็ไม่รู้ไปทางไหนรบกวนนะคะถ้าเกิดใครเจอเอามาคืนที่วัด
แต่ท่านที่เลี้ยงแมวบางท่านก็บอกเขา
แมวปกติมันก็ไม่ค่อยอยู่ที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหม

ไม่รู้จะไปติดตัวเมียที่ไหนหรือเปล่า
แต่เนี่ยชาวบ้านก็เป็นห่วงไงค่ะมันใกล้จะสิบหกแล้วเนี่ย
จะสิบหกกันยายนแล้ววัดใหม่โคกมรุมอยู่ตำบลม่วงเตี้ยม
วิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับที่นี่มีต้นตะเคียนอยู่
ต้นนะฮะณขณะนี้นะครับมีใครไปเจอที่ไหนก็จะมาบอกทางวัด
ทางกรรมการวัดก็จะไปอันเชิญมานะครับ
เป็นวัดที่มีต้นตะเคียนอยู่เยอะมากนะฮะ
ตอนนี้ที่หายไปก็คือเจ้าโทน
ถ้าใครเจอก็ช่วยนำมาคืนด้วยนะคะ